เมื่อวานนี้ที่ปฐุมธานีมีรถเก๋งเสียหลัก

ก่อนที่จะพุ่งเข้าไปชนร้านสะดวกซื้อจนเกิดไฟไหม้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมรถดับเพลิง

เว่นพังทั้งหลังไฟไหม้ทั้งหลัง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลสามโคก

พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับ

ดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง

ที่อยู่ในอาคารพาณิชย์สามชั้นสามคูหา
หน้าหมู่บ้านกฤษณาถนนปฐุมสามโคกนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าอำเภอสามโคก
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาถึงสามสิบนาที

คนขับรถเก๋งคือนายธนวีธนาโชธช่วงบาดเจ็บนะ
จากแรงกระแทกแล้วก็ไฟคลอกเล็กน้อย

นำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีครับ
จากการสอบถามนายประพาโหมดแจ่ม
ผู้ช่วยผู้จัดการร้านตกอกตกใจนะ
บอกว่าขณะที่กำลังจัดสินค้าภายในร้านเนี่ย

มีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว
เสียหลักชนป้ายจราจรกลางถนนก่อน
จากนั้นรถคันนั้นเกิดไฟลุก
พร้อมกับพุ่งเข้ามาชนที่ร้านสะดวกซื้อ
ไฟก็ลุกลามติดที่ร้านสะดวกซื้อ
ไหม้สินค้าแล้วก็ไหม้ทั้งร้านอย่างรวดเร็วครับ
เห็นรถพุ่งเข้ามาแบบนี้พนักงานก็พุ่งออกสิครับ

เรื่องต้นตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แล้วก็ต้องประสานไปทางเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน

แล้วก็ต้องดูกล้องวงจรปิดแถวนั้นด้วยนะครับ

ไฟไหม้ก่อนหรือชนแล้วเกิดแรงระเบิด
แล้วก็พุ่งเข้าชนร้านสะดวกซื้อต่อเนื่องอีกนะครับ